เจาะแจ๊ริมจอ
เจ้าแม่ดาวทิกท็อกสิอย่าง
ต้องเต้นมันได้ทุกที่ทุกเวลา

คราวนี้แม่นุ้ยสุจิราไม่ได้มาคนเดียว
เขามากันหลายคน
เจ้าแจ๊กริมเจ้า

เชฟทั้งผู้จัดการโรงแรม
นี่งงนะทำไมทุกคนเคลิ้มตามไปหมด
ว่าแล้วก็ขออนุญาตไปเต้นแป๊บ
เจาะแจ๊ริมจอ